คู่นี้เขาก็เพิ่งมีเวลาจะไปสวีทเหมือนกัน
สำหรับคุณแม่คนสวยแอปทักษะออนล่ะค่ะแล้วก็คุณสามีสุดที่รักนะคะ
คราวนี้ค่ะไปสวีทกันไกลถึงญี่ปุ่นเลยนะคะ
หลายคนค่ะลุ้นว่าอยากจะมีทายาทคนที่สอง
แต่ว่าคุณแอฟบอกเลยว่าขอทริปหน้าแล้วกันค่ะ

สำหรับคู่ของแอฟทักษะออนแล้วก็สงการเตชะนรงค์ค่ะ
หลังจากที่ควงคู่ไปพักผ่อนไกลถึงญี่ปุ่นแบบสองต่อสอง
โดยไม่ให้โดยไม่ได้หนีบลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนนะคะน้องปีใหม่ไปด้วย
งานนี้ค่ะเลยทำให้หลายคนนั้นตามเชียร์

ตามที่คุณแม่คนสวยบอกไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็เผยกับสื่อนะคะ

ไปญี่ปุ่นค่ะก็จ

เพราะว่าตั้งแต่แบบตั้งแต่มีน้องมา
ก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยยังไม่ได้เดินทางเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
รุ่นนี้ต้องซื้อให้ตัวเองแล้วใช่ไหม
ยังค่ะยังเก็บเงินอยู่ยังไม่ได้ซื้อ
ก็ไม่ได้ให้ค่ะไม่ได้ให้มาหลายปีแล้วฝากทวงด้วย

เดี๋ยวไว้รอลุ้นทริปต่อไปอะไรอย่างนี้ละกันค่ะ
ทริปนี้ก็ยังไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ไม่เป็นไรตอนนี้ก็สบายเรื่อยไปก่อน
ตอนนี้ก็พยายามทำทุกอย่างตามปกติแล้วก็ให้ร่างกายแข็งแรง
ก็อยากมีค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังตามธรรมชาติไปก่อน
ถ้าเกิดไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะใช้ตัวช่วยแบบไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะภรรยาคนสวยยังได้อัปเดตอาการ
หลังจากสามีสุดเลิฟหายป่วยจากโรคไข้เลือดออก
งานนี้เจ้าตัวยอมรับเลยค่ะว่าเป็นพยาบาลดูแลเรื่องอาหารการกินให้เป็นอย่างดี
เพราะเป็นช่วงที่ร่างกายกำลังฟื้นตัวค่ะ